เมื่อชายไทยอายุครบ ยี่สิบ ปีจะต้องบวชเรียนตอบแทนคุณบิดามารดา นิยมบวชตั้งแต่เดือนสี่หลังเสร็จงานเก็บเกี่ยวในไร่นาหรือบวชก่อนวันเข้าพรรษา
ซึ่งในการประกอบพิธีงานบวชก็จะมีวงปี่พาทย์ร่วมบรรเลงเพลงถือว่าเป็นส่วนสำคัญในพิธี
วันก่อนบวชเรียกว่าวันศุกร์ดิบจะมีการทำขวัญนาค
เมื่อนาคเข้านั่งที่หน้าบายศรีแล้ว ปี่พาทย์จะเริ่มพิธีด้วยเพลงโหมโรง
จากนั้นผู้ทำพิธีจึงจุดเทียนสามมัดส่งให้ญาติมิตรเวียนเทียนส่งต่อกันไป
จบแล้วจึงบันเลงเพลงรัวสามลา
ตักน้ำมะพร้าวอ่อนป้อนให้แก่นาค
แล้วบันเลงเพลงกราวในและเชิดเป็นอันจบพิธีในวันแรก
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน